เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ

เหล่าขาช็อปชาวไทยค่ะเฝ้ารอคอยอย่างจดจ่อ

แล้วตัวเลขสวนทางที่ว่านั้นคืออะไร เราจะมาไล่
เรียงและหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ

มีผู้ใช้มากถึง สามสิบสาม ล้านยูเซอร์
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

และแน่นอนนะคะว่าอันดับหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน

แล้วรู้ไหมคะว่าสินค้าอะไรที่สร้างรายได้
สินค้าที่สร้างรายได้มากที่สุดนั้นคือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และสื่อค่ะ
ซึ่งมีรายได้มากถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ รองลงมานะคะ
เป็นอาหารและการดูแลตัวเองค่ะที่ทำรายได้ไป เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ
ชื่อว่า Shopping Day วันที่ สิบ เดือน สิบ นี้นะคะ ก็น่าจะทำยอดขายได้ไม่น้อยหน้า
วันที่เก้าเดือนเก้าแน่นอนค่ะและนอกจากจีนค่ะ
สร้างรายได้มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ คู่แข่งอย่างสหรัฐอเมริกาเองก็คงไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ
ตามมาติดเป็นอันดับสองทำรายได้ตลาดอีคอมเมิร์ซสูงสุดมากถึง สิบสาม ล้านล้านบาทค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะมักใช้จ่ายไปกับแฟชั่นค่ะมีรายได้กว่า สาม ล้านล้านบาทค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะก็ถึงเวลาหาคำตอบของตัวเลขส่วนทางที่ว่านั้นกันแล้ว
และเหตุผลหลักนะคะก็หนีไม่พ้นโควิด สิบเก้า ที่บรรดาวัยรุ่นอเมริกันทั้งหลายนะคะ
หวาดวิตกว่าอาจทำให้เศรษฐกิจเข้าขั้นเลวร้ายที่สุด
จนทำให้ไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยค่ะ โดยการสำรวจครั้งนี้นะคะ
ได้สอบถามผู้บริโภคกว่า เก้าพันแปดร้อย ราย จากทั้งหมด สี่สิบแปด รัฐ
ซึ่งมีรายได้ครัวเรือนเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทต่อปีค่ะ
เป็นการจัดเก็บระหว่างวันที่ สิบเก้า สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายน
และได้เผยแพร่ไปเมื่อวันอังคารที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งยอดการช้อปปิ้งของวัยรุ่นอเมริกันนะคะที่แตะระดับต่ำสุดในรอบสองทศวรรษนั้น
อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ซึ่งลดลงกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน
ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ วัยรุ่นอเมริกันก็เคยทำยอดขายการจับจ่ายสูงที่สุดถึง เก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ
หากแยกย่อยนะคะการจับจ่ายของวัยรุ่นอเมริกันเนี่ยก็พบว่าลดลงในทุกๆหมวดสินค้าเลยค่ะ
อย่างเครื่องแต่งกายนะคะที่มีการใช้จ่ายถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อคนต่อปี ก็ลดลงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงที่ผ่านมาค่ะ
และผู้หญิงนะคะก็เป็นกลุ่มที่มีการใช้จ่ายกับเสื้อผ้ามากกว่าผู้ชายค่ะ
ร่วงไปอยู่อันดับ ยี่สิบสอง จากอันดับ สิบสาม เมื่อปีที่แล้ว
และสินค้าที่มียอดการใช้จ่ายแต่ระดับต่ำที่สุดตลอดกาลนะคะ ก็คือกระเป๋าถือค่ะ เฉลี่ยเพียง สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ
อีกหนึ่งหมวดสินค้านะคะที่วัยรุ่นอเมริกันและรวมถึงวัยรุ่นไทยก็ด้วยนะคะอย่างรองเท้า
ก็พบว่ามียอดช้อปปิ้งลดลงเช่นกันเพียง แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อคนต่อปี
ลดลงจากปีก่อนหน้าถึง หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งผู้ชายใช้จ่ายเงินไปกับรองเท้ามากกว่าผู้หญิงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ
แต่ความน่าสนใจในหมวดเครื่องแต่งกายนะคะก็คือยอดการช้อปปิ้งสินค้ามือสองค่ะที่เพิ่มขึ้นในหมู่วัยรุ่นอเมริกัน
ที่มีการชิงส่วนแบ่งตลาดจากผู้เล่นหน้าเดิมมาได้นะคะ
ซึ่งกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของวัยรุ่นอเมริกันนี้นะคะหันไปซื้อสินค้ามือสองจากแพลตฟอร์มต่างๆแทนค
เพิ่มจากปีก่อนหน้าถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซึ่งมีวัยรุ่นอเมริกันเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะที่ไปช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า
ส่วนร้านค้าปลีกเฉพาะอย่างก็มียอดการช้อปปิ้งลดลงจากปีก่อนถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นจากการช้อปปิ้งน้อยลงคืออะไรนะคะ
ยื่นฟ้องล้มละลายหรือเลือกเดินหน้าเข้าสู่แผนฟื้นฟู
หนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา
ก็เลือกเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแผนชำระหนี้เช่นกันค่ะ
เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกที่ก่อตั้งในสหรัฐอเมริกา
เมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ดำเนินกิจการมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปี

เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ขั้นต้นนะคะประกาศปิดไปกว่า ยี่สิบ แห่งค่ะ
ในส่วนภาพรวมของวัยรุ่นอเมริกันนะคะ
ผู้ชายใช้จ่ายเงินกับอาหารมากถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตามมาด้วยวีดีโอเกมแล้วก็เสื้อผ้าค่ะ

ก็ใช้จ่ายเงินมากกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปกับเสื้อผ้า
ตามมาด้วยอาหารและการดูแลตัวเองค่ะ
ซึ่งหนึ่งในความเป็นไปได้ที่ทำให้วัยรุ่นอเมริกันช้อปปิ้งน้อยลงนะคะ
คาดว่าเกิดจากผู้ปกครองค่ะรวมถึงตัวเองด้วยที่ต้องออกจากงาน
โดยกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของวัยรุ่นอเมริกัน
เชื่อกันว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะเข้าขั้นเลวร้ายที่สุดค่ะ
และไม่เพียงแต่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะที่ยอดช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าลดลง

จากการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการค้าปลีกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
พบว่าลดลงต่ำกว่าเดือนมิถุนายนค่ะ
และอีก สาม เดือนข้างหน้านะคะก็ยังคาดว่าอยู่ในระดับต่ำกว่าเดือนมิถุนายนเช่นกัน
ก็พบว่าปรับตัวลดลงต่อเนื่องมาอยู่ที่ระดับ สี่สิบหกจุดสี่ ค่ะ
แม้ว่าที่ผ่านมานะคะมาตรการที่เข้มงวดต่างจะผ่อนคลายแล้ว
แต่บรรดาขาช็อปส่วนใหญ่ค่ะก็ยังคงกังวลเรื่องของกำลังซื้อแล้วก็รายได้ที่ลดลง
ปัจจัยหลักก็มาจากอัตราการว่างงานแล้วก็หนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น
ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามีผลโดยตรงต่อยอดขายสินค้าค่ะ
เรียกได้ว่าวังวนค้าปลีกทั้งห้างสรรพสินค้าและร้านค้าปลีกเฉพาะอย่าง
ล้วนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงค่ะ
รายย่อยนะคะถึงกับต้องปิดกิจการไปเงียบ
ส่วนรายใหญ่ค่ะก็ตบเท้าเข้าแผนฟื้นฟู
รายไหนยังพอลากไปไหวก็ดันโปรโมชั่นเพียบ
หวังรายได้พอเยียวยาให้กลับมาเติบโตได้ในปีหน้าอีกครั้งค่ะ